ดูเรื่องการเรียกเงินเบี้ยผู้สูงอายุย้อนหลังกันหน่อยละกันนะคะ

คุณยายที่ได้รับความเดือดร้อนอีกหลายท่านเลย
แล้วก็จะโดนกรณีแบบคล้ายกันเลย
คราวนี้คุณยายวัยเจ็ดสิบสามปีค่ะก็เป็นชาวอำเภอจอหอ
ก็โดนเรียกเงินคืนกว่าสิบเอ็ดปีนะ
คือทั้งต้นทั้งดอกรวมแล้ว เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท
ก็เหตุก็เหมือนกันรับซ้ำซ้อนกับบำนานพิเศษของสามี
คล้ายกับกรณีอื่นเลยคล้ายกับคุณยายท่านอื่นเลย
นี่ค่ะนี่ก็คือนางประจวบพดาวันนะคะอายุเจ็ดสิบสามปี
อันนี้เป็นหนึ่งในสิบสามผู้สูงอายุนะที่โดนเหมือนกันเลย
เทศบาลตำบลจอหอที่อำเภอเมืองของโคราชเนี่ย
เรียกเงินคืนย้อนหลังสิบเอ็ดปีกว่า
เอารวมต้นรวมดอกแล้ว เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด บาท
เพราะว่าไปรับซ้ำซ้อนกับบำนานพิเศษของสามี
สามีก็คือร้อยตีสัมพันธ์พดาวัน
ตำรวจตระเวนชายแดนเสียชีวิตไปเมื่อปี
เป็นการเสียชีวิตในสนามรบนะคะในพื้นที่จังหวัดนครพนม
ทีนี้ ลูกชายลูกชายของคุณยายประจวบเนี่ยนะคะ
ก็ไปเจรจากับทางเทศบาลตำบลจอหอ
ให้ครอบครัวของคุณยายผ่อนจ่ายสามเดือนแรก
อัตราเดือนละหนึ่งหมื่นแปดพันบาท
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผ่อนจ่ายเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จนกว่าจะหมด
คืออบตเขากำหนดมาแบบนี้นะฮะสามเดือนแรกเป็นหมื่นเลยนะ

แต่ว่าถามจริงว่าคุณยายกับครอบครัวมีรายได้ไหม

ใช่ก็เลยถูกส่งเรื่องฟ้องต่อสารแขวงนครราชศรีมานะคะ

ในการแก้ข้อหาแห่งคดีแล้วก็สืบพยาน
วันที่สิบแปดกุมภาเดือนหน้านี้นะ
แต่ว่าเรื่องนี้คุณผู้ชมร้อนไปถึงพ่อเมือง
ก็คือนายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่านครราชศรีมา
สั่งมาเลยให้ท้องถิ่นไปสำรวจผู้สูงอายุ
ที่เขาได้รับความเดือดร้อนแล้วก็ต้องเร่งช่วยเหลือ
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะทางสภาธนายความจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยนะ
ไปช่วยเหลือคุณยายประจวบเรื่องของการว่าความการสู้คดี
คุณยายบอกแบบนี้บอกว่าอยากขอบคุณมาก

เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ต้องขึ้นศาล

พอทางเทศบาลเขาบอกว่าให้เซ็นรับเซ็นรับ
ก็มอบอำนาจให้ญาติไปเซ็นรับมา
แต่พอถูกเรียกเงินคืนยายตกใจยายนอนไม่หลับเลย
ยายไม่มีรายได้อะไรไม่มีเงินก้อนที่จะไปคืนหรอก

แต่พอมีคนยื่นมือมาช่วยเหลือโล่งใจ
แล้วยายนะนะนี่เอารูปเอารูปคุณตาให้ดูบอกว่าอยากบอกตา

เพราะว่าหลายคนตอนนี้มาช่วยเหลือฉันแล้ว

อย่างนายทวิสันโลนานุรักษ์ก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าผู้สูงอายุหลายรายเลยในพื้นที่โคราชแล้วก็จังหวัดอื่นที่โดนแบบนี้
เนื่องจากกรมบัญชีกลางเพิ่งตรวจสอบ
พบว่าผู้สูงอายุได้รับเงินซ้ำซ้อน
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางด้านคุณทวิสันก็มองนะ
ว่าเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่รัฐในการลิงก์ข้อมูล
เพื่อที่จะตรวจสอบรายละเอียดย้อนหลัง

ทีนี้มันส่งผลให้ผู้สูงอายุหลายคนโดนฟ้องไงคะ

ตอนนี้รัฐบาลเองก็กำลังออกมาตรการช่วยเหลือเยียวยาประชาชน

แต่ทำไมกรมบัญชีกลางปล่อยให้มีเรื่องนี้มา
มันเป็นการซ้ำเติมประชาชนหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะทางโฆษกรมบัญชีกลาง
อย่างนางนิโลบนแวววับศรีรองอธิบดีกรมบัญชีกลาง
ก็บอกนะคะบอกว่าเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
เป็นไปตามระเบียบของทางกระทรวงมหาดไทย
ว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุ

ปัจจุบันมีการแก้ไขเพิ่มเติมถึงสามฉบับในปีในปีหกหนึ่งนี้
แต่ว่าปี หกสาม เนี่ยมีระบบเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างกรมบัญชีกลาง
แล้วก็กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นหรือว่าอปท.
เขาจะเอาข้อมูลก็คือเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักมาตรวจสอบไงคะ
ว่าผู้รับเบี้ยผู้สูงอายุหรือว่าเบี้ยคนพิการ
มันซ้ำซ้อนกับคนที่รับบำนานเบี้ยหวัดพิเศษหรือว่าเงินอื่น

อันนี้คือตรวจจากเลขบัตรประชาชน
ซึ่งกรมบัญชีกลางทำหน้าที่ตรวจสอบข้อมูล
แล้วก็แจ้งกลับไปยังอปทให้เรียกเงินคืนตามระเบียบทางราชการ

ดังนั้นในเรื่องนี้ไม่ได้มาหาคนผิด
เพราะว่าล่าสุดนายกรัฐมนตรีก็ให้ตรวจสอบเรื่องนี้นะ
เพราะว่าพบว่าคุณยายหลายท่านเลยที่รับความเดือดร้อน
นอกจากเมื่อกี้คุณยายประจวบแล้วใช่ไหมที่โคราช
ตอนนี้ก็ยังมีคุณยายฟองชาวเชียงราย
คุณยายวัยแปดสิบเก้าปีป่วยหนักหลายโรค
คุณยายบอกแบบนี้ฉันป่วยจนฉันรอวันตายอยู่เนี่ย
ยังจะต้องมาใช้เงินคืนอีกตั้งเก้าหมื่นกว่าบาท
แล้วก็มีคุณยายมากอยู่ที่สุโขทัยอายุแปดสิบหกปี

คุณยายบอกครอบครัวเป็นชาวนา
ฉันก็ป่วยหนักอยู่เหมือนกัน
ฉันก็ต้องมาใช้เงินอีก เก้าหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท

หลายจังหวัดแล้วหลายคนทยอยใช้ไปแล้วด้วยนะ

ถ้าไม่ได้หาคนผิดแต่หาวิธีการเยียวยา

ต้องแจ้งให้ประชาชนได้ทราบกันต่อนะครับ